ก้าวไกลที่ผ่านมาช่วงนี้นี่ก็จะโดนเยอะเหมือนกันนะกระแส
แล้วก็มีคนออกมาต่อต้านตั้งเพจตั้งอะไรบ้าง
ห้ามสอสอทุกคนโพสต์โทรศัพท์มือถือแล้วอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เข้าไปเลย
คือให้เอาวางไว้ที่โต๊ะด้านหน้าทั้งหมด
จนกระทั่งให้ทางด้านของหัวหน้าพรรคนะคะ ออกมาเป็นคนพูดเป็นคนแถลงกับผู้สื่อข่าวเอง
นี่แหละค่ะตอนที่เขาประชุมกันสุดท้าย

เครียดสิคุณก็ต้องมาประชุมเพราะอะไรสุดท้ายมันต้องให้เป็นมติของพักไง
ต้องโหวตกันเลยนะคะเพราะว่ามีการขับสสของพรรคคนหนึ่งพ้นพรรคเลย
ซึ่งเรื่องนี้เป็นกรณีของสองกรณีค่ะกับสสที่มีพฤติกรรมในการคุกคามทางเพศ
ประชุมกันอยู่ หก ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ
คนที่ถูกกล่าวถึงเนี่ยก็ถูกกล่าวหานี่ก็คือนายวุฒิพงษ์ทองเหลาสสปราจีนบุรี
แล้วก็อีกคนนึงเนี่ยคุณชายามพวานค่ะมั่นเพียรเป็นสสกรุงเทพนั่นแหละค่ะ
ที่ประชุมพรรคเนี่ยแล้วก็สสประชุมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคนก็มีหลายคนที่ยังติดภารกิจนะคะ
ผลการพิจารณาปรากฏว่า เห็นตรงกันว่าทั้งสองกรณีนั้นมีพฤติกรรมในการคุกคามทางเพศจริง
อันนี้ถือว่าขัดต่อวินัยของพรรคขั้นร้ายแรงและยังรวมไปถึงอุดมการณ์ของพรรคด้วย
โทษเนี่ยจริงสูงสุดเนี่ยคือขับพ้นจากการเป็นสมาชิกพรรคไปเลยนะคะ
แล้วรองลงมาก็คือจะเป็นการตัดสิทธิ์คือการคาดโทษตามกรณีทุกอย่างเลยค่ะ

คุณจำเรื่องของทั้งสองคนได้ไหม?
คุณวุฒิพงศ์ทองเหลาสสแจ้นะฮะสสปราจีนบุรีที่โดนขับเนี่ยนะฮะ
เพราะถูกกล่าวหาว่าคุกคามทางเพศกรณีแชทไลน์แบบ สิบแปด บวกไงคุณ
ทำนองเรื่องทางเพศนะฮะดูไม่ยากสังเกตผู้ชายเซ็กจัดอะไรแบบนี้นะฮะ
ส่วนคุณชัยยาภาวานเนี่ยนะฮะหรือว่าคุณปูอัดเนี่ยนะครับ
ก็แค่โดนเชื่อดคือโดนตักเตือน

ก็ปมคุกคามทางเพศทีมงานแล้วก็เจ้าหน้าที่สาวในพักเก้าไกล

จากการที่เขามาประชุมแบบนี้เขาต้องใช้มติของพรรคนะคะ
คือการที่จะขับออกไม่ขับออกมันจะต้องมีเสียงถึงสามในสี่
แล้วลองดูว่าจาก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เสียงที่มาประชุม

คุณชัยยามพวานเนี่ยนะคะบอกว่าเสียงส่วนใหญ่มาที่คะแนน
คือออกมาเป็น หนึ่งร้อยหก เสียงจาก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เสียง
อันนี้ก็เท่ากับว่าเสียงมันไม่ถึงสามในสี่
ก็เลยเป็นลักษณะของการฆาตโทษนั่นเอง
ส่วนอีกท่านหนึ่งเนี่ยนะคะก็คือถูกขับพ้นออก
คือจากการเป็นสมาชิกของพรรคนั่นเองนะคะ
ก็คือคุณวุฒิพงศ์ทองเหลาสสปราจีนบุรี
ทีนี้ทางด้านของคุณชายามพวานเนี่ย
หรือว่าสสปูอัดมีการให้สัมภาษณ์ไปก่อนเข้าประชุม
แล้วก็มีการโค้งคำนับมีการขอโทษ
บอกว่าที่ผ่านมาที่หายไปหลังจากเป็นข่าว
ไม่ได้ออกมาชี้แจงเพราะว่าก็ต้องเห็นกับคนที่

ดูเกาหลีไงอย่างนักการเมืองเขาทำผิดอะไรนักธุรกิจ

เจ้าตัวก็บอกว่าที่ไม่ได้ออกมาพูดไม่ได้ออกมาอะไร
ก็เพราะว่าต้องเห็นใจกับทางด้านของกลุ่ม
คนที่ร่วมหาเสียงด้วยกันที่ผ่านมาหลายคนเหนื่อย
แล้วก็เลยรู้สึกว่าไม่ว่าจะพูดอะไรนิดหน่อย

แล้วก็พร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการของกกต.
เพราะมีคนไปยื่นร้องให้ตรวจสอบด้วยนะคะ
แต่ทีนี้เช้าวันนี้นะมีคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าโดนเอี่ยวไปด้วย
อืมใช่ค่ะก็คือทางด้านของคุณพระฤทธิ์นะคะ
วัชรสินทุนี่แหละเป็นสอสอบัญชีรายชื่อ

บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นหนึ่งในร้อยหกเสียง
ที่ลงมติให้ขับสสปูอัดเนี่ยพ้นจากพรรค
เพราะถูกคอรหาว่าปกป้องพวกพ้อง
ใช่เพราะว่าเขาถูกเหมือนมองว่าโอ้โห
สสปูอัดโดนแค่ฆ่าโทษเอง
ทำไมสอสออีกคนโดนขับออกจากพัก
แต่ปูอัดรอดนี่ช่วยกันหรือเปล่า

ทำไมล่ะทำไมถึงไม่เหมือนกัน
ทีนี้เนี่ยคุณทางด้านของคุณพระฤทธิ์เนี่ย
ก็เลยบอกแบบนี้ว่ายืนยันว่าจุดยืนและการทำงานที่ผ่านมา
อยู่บนหลักการที่ผมคิดว่ามันถูกต้อง
และข้อเท็จจริงเท่านั้นในทุกกรณี

ที่ต้องทำงานร่วมกันกับคณะกรรมการวินัยเนี่ย
เมื่อทราบว่ามันมีเรื่องร้องเรียนมาแบบนี้
ก็ใช้ความระมัดระวังเว้นระยะห่างเป็นพิเศษอยู่แล้ว
หลีกเลี่ยงที่จะให้แสดงความเห็นต่างๆนะคะ

แต่ยืนยันว่ามีจุดยืนบนหลักการที่ถูกต้อง
แล้วก็เอาหลักการนี้มาใช้กับทุกคน
เพื่อความเสมอภาคอยู่แล้ว คือคุณพระฤทธิ์ก็แค่ลงความเห็นไป

เพราะว่าจริงเสียงต้องถึงสามในสี่ใช่ไหม
ก็จาก หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เสียงของคนในพรรค
แต่จริงๆวันนี้จะเห็นเลยนะหลังจากเมื่อวาน
เพราะว่ามีสอสอของผู้หญิงหลายคนนะคะของพรรคก้าวไกล
ออกมาเปลี่ยนภาพโปรไฟล์ในโซเชียลเป็นสีดำหมดเลย